แต่สำหรับพวกเราต้องไปหาอะไรให้ทานให้อิ่มท้องกันหน่อย
โดยเฉพาะหน้าหนาวอากาศเย็นแบบนี้
เครื่องดื่มอุ่นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี

เอาเป็นน้ำเต้าหู้ดีกว่าคุณผู้ชม
เพราะว่าร้านนี้นะคะนอกจากอร่อยแล้ว
เจ้าของร้านยังใจบุญแจกให้กับคนท้องทานฟรีด้วยค่ะ
ไปกันที่ถนนเทศบาลสามใกล้สี่แยกไฟแดงวัดพรมสุรินทร์
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ

ร้านนี้นะคะเขาขายปลาต้องโขด้วย

เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมารอซื้อกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
แล้วก็ร้านนี้พิเศษตรงที่ว่า
คนท้องมาซื้อคุณไม่ขายให้
ไม่ขายเพราะนี่นี่เขาบอกติดป้ายไว้เลยว่า
บริการน้ำเต้าหู้ฟรีสำหรับคนท้องหรือคนที่ตั้งคัน

ทานฟรีจนกว่าจะคลอดเลยคุณชนะ

ใช่แล้วค่ะเจ้าของร้านใจดีก็คือพี่โสภาบุญล่านะคะ
เขาบอกว่าที่แจกให้คนท้องทานก็เพราะว่าครั้งหนึ่ง
ตัวเองเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
แต่ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยตัวคนเดียวนะ
เพราะว่าเกิดขึ้นทั้งครอบครัวเลย
แล้วคราวนั้นก็รอดตายอย่างบุดหวิดไม่ได้รับบาดเจ็บใด

จะขอทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลนับจากนี้ไป

แจกน้ำเต้าหู้ให้กับคนท้องทานฟรี
แล้วก็ทำแบบนี้มานานเก้าปีแล้วค่ะคุณ

พี่โสภาก็เลยฝากทางรายการตลอดข่าวบอกมาว่า
ถ้าใครชมรายการอยู่แล้วก็เป็นผู้ชมที่ตั้งคัน

มารับน้ำเต้าหู้ไปดื่มกันได้ฟรี
มารับกันเยอะพี่โสภายินดีจัดให้

ใครที่อยากจะไปรับน้ำเต้าหู้มาทาน
หรือใครอยากจะไปอุดนุนแล้วก็ไปกันได้นะคะ
ร้านเขาตั้งขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป

ก็ตอนที่ของหมดนั่นแหละ
ไม่ได้มีเวลาแบบปิดนะหมดตอนไหนก็ปิดตอนนั้น
ร้านพี่โสภาเขาอยู่ถนนเทศบาลสามใกล้สี่แยก
ไฟแดงวัดพรมสุรินอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ครับ

เป็นเมนูอาหารเช้าของหลายคนแหละเชื่อว่า
เพราะว่าน้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์มีโปรตีน
เป็นโปรตีนจากพืชด้วยนะคะคอเลสเตอรอลต่ำนะคะ
แล้วก็ทานง่ายใครอยากจะใส่เครื่องเยอะใส่น้ำตาลก็ว่า

บอกว่าดีต่อผู้หญิงด้วยใช่ไหมคนท้อง
มีฮอร์โมนที่เกี่ยวกับผู้หญิงก็ทำให้ผิวสวยด้วย
ก็คือถ้าเกิดว่าคนตั้งคันไปทานได้ฟรี
แล้วถ้าเพื่อนดิฉันรู้สึกมีอาการคันที่ผิวหนังไปทานได้ไหมคะ?

ถ้าคันอย่างนี้ไปขอกินน้ำเต้าหู้ฟรีเขาไม่ให้นะฮะ
แล้วเขาจะแจกยามาให้ด้วยเอาไปทา
เขาแจกยายังดีนะเขาแจกยา